คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้
รัฐบาลเขาก็มีการอัดฉีดเม็ดเงินลงไป
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นช็อปช่วยชาติ

ล่าสุดเรื่องของการท่องเที่ยวมาอีกแล้วนะคะ

มาตรการแรกก็คือร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
กับวันธรรมดาราคาช็อกโลกมีความคืบหน้าออกมาแล้วนะคะ
นางสาวถัปนีเกียรติภัยบูลรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าไอ้สองโครงการนี้มันมีความคืบหน้านะอย่างร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
เป็นสินค้าเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวกว่า สี่หมื่น รายการ
เช่นอะไรบ้างโรงแรมร้านอาหารสปาตัวเครื่องบิน
ซึ่งจะจำหน่ายในราคารายการละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ส่วนอีกมาตรการคือ วันธรรมดาราคาช็อกโลก
อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นที่พักหรูหรา
ลดราคาสูงสุดถึง
จะเริ่มใช้สิทธิ์นี้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม

โดยจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์
เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

หมดแล้วหมดเลยมีทั้งหมดสี่วันเท่านั้น

แบ่งเป็น สอง ช่วงเวลาคือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองหมื่น คน
ช่วงเวลา สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคมอีก สองหมื่น คนค่ะ
แล้วก็สามารถลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป

เขาอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมเรื่องของระบบ
โดยเฉพาะระบบการลงทะเบียนเนี่ย
จริงแล้วลงทะเบียนตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ย
จากมาตรการชิมช็อปใช้เองก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วนะ
คนไปลงทะเบียนไม่ได้มันมีปัญหา

ตัดเรื่องที่บางคนเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ไปก่อนเลยแล้วกันนะ

ปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาการลงทะเบียนดีไหม

ลองดูครับว่าจะปรับได้หรือเปล่าแต่ว่า